ส่วนตลอดข่าวเช้านี้ก็ยังมีอะไรแปลกเด็ดมาแนะนำกันอยู่นะคะ
พูดถึงเมนูแปลกอย่างตัวอ่อนเงาะจักรจันทร์

แต่บอกเลยว่ามันเป็นของหากินยากปีหนึ่งมีครั้งเดียว

กิโลละสามพันบาทค่ะคุณผู้ชม
ไปดูกันหน้าตามันเป็นยังไงนะ จริง ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่แหละจ้ะนอนอยู่ในหลุมในดินเนี่ยนะจ๊
คือตัวอ่อนเงาะจักรจันทร์ คุณนิวนาวครับ
เขาอุตส่าห์ไปซ่อนอยู่ในดินยังไปขุดเจออีกนะ

มนุษย์เราก็แสวงหาอะไรที่มันแปลก
อะไรที่มันดีมีประโยชน์มารับประทาน
เพราะว่านี่สารอาหารสูงมากนะคุณคะ

คุณต้องรอตามช่วงฤดูกาล

เราไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญค่ะคือคุณ
วุฒิชัยชัยศาสตร์อายุสามสิบสามปี
เป็นคนที่อยู่ตำบลบ้านบุญเกิดนะคะ

ก็ขมักเขม่นขุดหาตัวอ่อนจักรจันทร์นี่แหละ
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเดือนมกราคม

ตัวเองและเพื่อนจะไปขุดหาตัวอ่อนจักรจันท

ตามใต้ต้นไม้บริเวณกลางทุ่งนาเป็นประจำ
วิธีการก็คือจะขุดเปิดหน้าดินก่อน
เพื่อหารูของมันพอเห็นรูแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะใช้นิ้วอ่าเดี๋ยวขุดก่อนขุดเปิดหน้าดิน

ถ้าเห็นรูกลมเนี่ยใช่แล้วรูมันแน่นอนนะคะ
แล้วก็ฝังตัวลึกลงไปกว่านั้นอีก๕๖นิ้ว
หรือว่าเสียมค่อยขุดเอาตัวมันออกมาแบบนั้นแหละ
แต่ละวันจะได้ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยตัวนะ
โอ้โหเยอะนะแล้วก็ใส่ขวดแบบนี้เก็บไว้
บางคนเก่งได้ถึงสามสี่ร้อยตัวน่ะ
แล้วก็เอามาขายตัวละบาทหรือสองบาทแล้วแต่ขนาดของมัน
แต่เฉลี่ยแล้วกิโลหนึ่งเนี่ย สามพัน บาทค่ะคุณ
นี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าทรัพย์ในดินกินอร่อย

กินอร่อยสิแล้วที่สำคัญนี่มันเหมือนกับเป็นการขุดทองเลยนะ

จริงกิโลละสามพันนะแพงกว่าหมูหลายเท่านะพูดถึงแล้ว

ส่วนหามาได้แบบนี้แล้วเอาไปทำอะไรกินล่ะคุณชนะ

ต้มทำน้ำพริกทอดสมุนไพร
เอาไปคั่วน้ำปลาก็ได้หรือว่าคั่วเกลืออันนี้ทอด
โอ้โห น้ำมันร้อน รสชาติมันน่าจะมันนะ
มันค่ะคุณค่ะคล้ายพวกด้วงพวกหนอนพวกอะไรนะ รถด่วนนั่นแหละ รถด่วน
อะไรคล้ายอย่างนั้นนะคะแต่ว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบ
หรือว่าเอาไปแกงใส่ผักก็ได้ค่ะคุณผู้ชม เหมือนกัน
ก็แล้วแต่ว่าจะชื่นชอบแบบไหนนะเอาไปต้มเอาไปคั่วเอาไปย่างเอาไปยำได้หมด แต่ก่อนที่จะเอาไปรับประทานนี่
ล้างให้สะอาดก่อนนะครับคือเอามาจากในดินเนี่ยมันจะเปื้อนโครนหน่อยใช่ไหม
แต่พอเอามาล้างแบบนี้แล้วเนี่ยดูดิครับโอ้โห สะอาดรับประทานได้
และที่สำคัญพอเอาไปขายสร้างรายได้เป็นอย่างดี
แน่นอนเลยนะคะใครเคยทานนะ

ลองส่งไลน์มาบอกเราก็ได้นะ อร็ดอร่อยแค่ไหนนะคะ ครับผม